สนับสนุนโดย บริษัท

มีแบบขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาของ

ไปให้ที่แบบเป็นมูลนิธิบ้าง
เป็นโรงเรียนบ้างหรือว่าเป็นอะไรที่แบบมันอยู่ไกล
ที่รถยนต์มันไปยากอะไรอย่างนี้ครับผม
วันนี้ก็มาทำดอกไม้จันทร์นะครับผม
แต่ว่าเป็นดอกไม้จันทร์ที่ทำจากลอตเตอรี่
ที่ไม่ถูกใช้แล้วอะไรอย่างนี้ครับผม

ปกติเนี่ยผมทำบุญลงศพบ่อยนะครับ
คือซื้อโรงศพให้กับคนยากไร้บ่อย

อยากรู้ครับว่ากลุ่มนี้ก่อตั้งมานานยังครับ

เริ่มมาจากการที่เราได้รับสมัครจิตอาสา

ในตอนงานพระราชพิธีในหลวงรัชกาลที่เก้าครับอ่า
ลอตเตอรี่นี้ได้รับการบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ก็ได้ ก็ได้ส่งมาให้ทางจิตอาสาได้มาทำกันนะครับครับ
ทางกลุ่มจิตอาสาก็ได้ประสานกับวัดที่รับบริจาคโลงศพนะครับครับ
แล้วก็ดอกไม้จันทร์นี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ในงานฌาปนกิจศพ

ผมไม่มีความรู้เรื่องการทำเลยอยากให้พี่สอนหน่อยได้ไหมฮะ
อาสาส่วนไหนที่มาก็ก็ยังก็ก็มาเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ มาช่วยกันทำนะครับ ครับ ฮะ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องประดิษฐ์ประดอยเนี่ยกว่าว่าก็พอได้แหละ
เพราะว่าเราก็เคยผ่านสายอาร์ตสายอะไรอย่างนี้มาสายประดิษฐ์มาบ้างเลย

มีความสุขค่ะทุกครั้งที่เราจับหรือว่าลงมือทำ
เราใช้เวลาที่เราว่างๆเพื่อคนอื่นที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรา
ที่จะได้ทำตรงนี้ช่วยเหลือคนอื่น
ยากกว่าที่คิดนิดนึงครับผมเพราะว่าตอนแรกเราทำเราก็ทำตามเขานะครับ
ทำแบบค่อยๆทำค่อยๆทำแก้ไขกันอยู่ประมาณ สองสาม ทีครับผม
ก็รู้สึกว่าอ๋อถึงเจอเทคนิคว่ามันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ยากนะครับผมว่าแล้วมันสนุกด้วยผมว่าน่าจะมา
ใครมีโอกาสเนี่ยลองหาเวลามาทำกันดูนะครับผม
พูดถึงความรู้สึกว่าที่วันนี้ได้มาทำนะครับ
รู้สึกดีว่าเราแบบเรามีความสุขที่ได้ทำ
เราได้เห็นคนอื่นที่เขาแบบนั่งอยู่รอบเรา
เขาพยายามแบบเขามีความสุขกับการทำให้ของให้คนอื่น
ที่เมื่อกี้ได้ไปทำมานะครับผมก็อย่างหนึ่งที่กวางเห็นก็คือ
เรื่องของความเสียสละนะครับคือทุกๆคนทุกๆจิตอาสาที่มาวันนี้
หน้าตาดูมีความสุขมากเพราะเขาเสียสละเวลาเสียสละแรง
เพื่อที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ตัวเขาเองกลับมีความสุขมากๆเลยอย่างเงี้ยครับ
เรื่องวันนี้ผมเป็นเรื่องที่ประทับใจมากในวันนี้
ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้ในสังคมไทยเนี่ย
คิดกันได้อย่างนี้ทุกคนนะครับผมว่าน่าจะทำให้สังคมเรามีความสุขมากๆเลยครับ